กับพญานาคเนี่ยมีเยอะมากคุณชนะ บางทีนี่นะเราไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นองค์หรอก จริง
แต่เราเห็นเป็นมันลักษณะเหมือนคลื่นคลื่นใต้น้ำแบบเนี้ย
เราก็อดคิดไม่ได้หรอกค่ะว่านี่พญานาคหรือเปล่า
เหมือนพญานาคตรงไหนเอาปากกามาวงแบบในจอนี้เลยคุณผู้ชม
งั้นช่วยวงหน่อย เนี่ยวงให้ดูคุณผู้ชมค่อยสังเกตไปนะ
ระวงไว้ล่วงหน้าแต่ว่า พยายามค่ะกวาดสายตาไปแล้วนี่นี่เห็นไหม
คลื่นน้ำอะคือมันเหมือนพญานาคกำลังไหว้กำลังเลื้อยอะคุณ
แล้วคลิปที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นคลิปที่ถ่ายในระยะที่ใกล้มาก
ล่องไปในแม่น้ำนี่เลยนะคะโพสต์ไว้โดยติ๊กต๊อกของคุณย่าหยา
ดับเบอร์ยูดับเบอร์ยูค่ะแล้วก็แคปชั่นบอกเอาไว้ด้วยนะว่า
ระหว่างนั่งเรือไปสักการะแฮชแท็กปู่อือลือนาคาราชแฮชแท็กคำชโนค อื
คำชโนธนะแล้วก็บอกด้วยว่าผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาจะเชื่อว่านี่คือคลื่นน้ำอะไร
คิดเอาเอง ใครเชื่อใครศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคก็ต้องถือว่า นั่นน่ะ
เป็นอะไรที่น่าตกตาน่าตื่นเต้นอะตื่นตาตื่นใจอะนะคะจุดนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือ
บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาลค่ะ คือตามความเชื่อแล้วนะ ครับ
ชาวบ้านจะไปกราบสการะบนบานสารเก่าหรือว่าขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกครั้งที่ไปหาปลาในบึง
บางคนก็จะไปขอเรื่องงานหรือเรื่องอื่นให้สมปรารถนานะคะ
เป็นพญานาคหรือเปล่าก็กรุณาดูและวิจารณญาณเอาเองนะคะ
ก็ตามนั้นละกันเพราะมีชาวบ้านเขาเชื่อไง
ตรงนี้มีพญานาคสิงสถิตอยู่ ค่ะ